กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุ
ซึ่งกลายเป็นเหตุสลดในที่สุดนะคะ
คือมีคุณพ่อท่านหนึ่งค่ะขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
พาครอบครัวกันไปไปเยี่ยมลูกที่โรงพยาบาลตะกัวป่า
เยี่ยมเสร็จแล้วขากลับกำลังจะกลับบ้านที่ตะบนคึกคัก

คนที่มาด้วยกันในรถซาเล้งรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ปรากฏว่าพ่อซึ่งเป็นคนขี่ตายคาที่

ที่ไปชนเข้ากับรถซาเล้ง
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนเพชรเกษมสายตะกัวป่าเขาหลัก
ในพื้นที่หมู่แปดบ้านบางศักดิ์อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงานะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมเห็นนะคะว่าทางค่อนข้างที่จะแคบแหละ
ไม่ได้กว้างอะไรมากนะคะแล้วก็เป็นเลนสวน

ถูกต้องค่ะมีการก่อสร้างด้วย
ทีนี้ ปรากฏว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างที่บอกไปเนี่ยนะคะ
คนขับก็คือนางธัญมนผุดไซตู เป็นคนขับนะคะ
ส่วน มอเตอร์ไซค์สามล้อพ่วงข้างได้รับความเสียหาย
คือเสียหายขนาดไหนเสียหายหนักมาก
จนบริเวณที่มันเป็นส่วนพ่วงขาดออกจากตัวตัวมอเตอร์ไซค์เลย
ข้าวของเครื่องใช้กระจัดกระจายเต็มพื้นที่สุดแล้ว
เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เลยทำให้คนขี่รถซาเล้งเนี่ย
ก็คือนายพฤหัสเสนทองอายุสี่สิบสองปี
เสียชีวิตทันทีในจุดเกิดเหตุ
ส่วนคนที่นั่งมาด้วยโดยสารมาด้วยได้รับบาดเจ็บสาหัสสองราย
หลังเกิดเหตุตำรวจสพตะกัวป่าพร้อมกับทีมแพทย์โรงพยาบาลตะกัวป่า
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่มาดูจุดเกิดเหตุ
แล้วก็รีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ทีนี้จากการสอบถามเบื้องต้นเนี่ยทราบว่า
ผู้ตายคือนายพฤหัสเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์สามล้อพ่วงข้าง
พาครอบครัวไปเยี่ยมลูกที่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตะกัวป่า
และกำลังจะเดินทางกลับบ้านที่ตะมนต์คึกคัก
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งลักษณะตรงนี้
ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้เส้นตะกัวป่าเขาหลักเนี่ยจะรู้เลยว่า
ทางลักษณะเป็นทางโค้งลาดชัน

พอฝนตกปุ๊บ ถนนลื่น
เสียหลักหมุนข้ามไปที่อีกช่องหนึ่งซึ่งเป็นเลนสวนมา
แล้วรถซาเล้งเนี่ยเขาขับสวนมาพอดี ค่ะ
ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้น
ที่พังยับแบบนี้นะคะก็คือคุณธัญมนต์
เธอก็ยอมรับแต่โดยดีนะเธอบอกว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย
เป็นความประมาทของเธอแต่เพียงผู้เดียว
เพราะฉะนั้น เบื้องต้นตำรวจเองก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ